ตั้งแต่กไก่ถึงฮอนกฮูกว่าอย่างนั้นเถอะ
ล่าสุดนะคะมีการประกาศขายหนังสัตว์สงวน

ขายโต้งเลยบนเฟซบุ๊กนะคะ
ตำรวจเขาก็สืบสวนไล่ตามไปจนจับได้เป็นสาววัยรุ่น

ตอบว่ารู้นะแต่รายได้มันดี

ก็ทำแบบนี้มาสามเดือนแล้วค่ะ
กำลังเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน

ในอำเภอสองจังหวัดแพร่

หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดอยหลวง
เข้าไปตรวจค้นบ้านเลขที่สองสี่

หลังได้รับร้องเรียนมานะคะว่าที่นี่เนี่ย
ลักลอบขายหนังสัตว์ป่าสงวน
ทางเฟซบุ๊กแล้วก็จัดส่งทางปรายศนีย์ด้วย
หลังจากที่ตรวจค้นบริเวณหลังบ้านก็เนี่ยแหละค่ะ

เป็นหนังเสือลายเมฆห้าผืนด้วยกัน
เจ้าหน้าที่เขาก็ยึดเอาไว้เป็นของกลางนะคะ

จากนั้นไปควบคุมตัวนางสาวธมนต์วันพรมบุตร

เบื้องต้นนางสาวธมนต์วันรับสารภาพ

ในราคา สามพันถึงห้าพัน บาทเอง

แล้วก็มีคนสนใจสั่งซื้อเยอะมาก
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งตัวนางสาวธมนต์วัน

ห้ามมีให้ผู้ใดมีไว้ในครอบครอง

ห้ามมีให้ผู้ใดค้าสัตว์ป่าสงวน

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสี่ปี
หรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ